เมื่อวานนี้คุณภาคภูมิกับคุณอรัชพรนำเสนอข่าวนี้ไป
คุณป้าคนนึงที่เขาเรียกกันว่าเป็นมนุษย์ป้า
คือที่มีผู้ชายคนนึงบอกว่าโอ้โหแม่ยายอยู่ดีโดนตบหน้าที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
อกจากนี้เนี่ยป้าคนนี้โอ้โหทำแต่ละอย่าง
เอากางเกงในมาสลัดหน้าบ้านบ้างแหละเอาขี่หมาผสมน้ำมาสาดบ้างแหละ
หลายอย่างมากคุณผู้ชมค่ะมีอีกค่ะมันไม่ใช่แค่นั้น
ไม่ใช่แค่ที่คุณภาคภูมิเราไปเมื่อวานวันนี้มันมีอีก
เพราะเราได้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ย
อยู่ตรงข้ามบ้านป้าเลยที่ปากเกร็ดนนทบุรีอะครับป้าคนนี้อยู่ดีดีก็มาด่า
มาหาเรื่องหลายอย่างมากเพื่อนบ้านไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
คดีไม่คืบหน้าเพื่อนบ้านบอกว่าถึงขั้นอยากจะแบบขายบ้านอะโอ้โห
ย้ายบ้านหนีไปเลยดีกว่าเพราะทนป้าคนนี้ไม่ได้จริงเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นะคะ
ป้าด่าหนูเหรอ ป้าไม่ด่ามึงทำไม ก็มีหนูอยู่คนเดียวอะ อะอยู่คนเดียวเรื่องของมึงสิ ว่าไงนะ ทำไมเหรอทำไมเหรอ ก็ด่าหนูไม่ใช่เหรอ ทำไมอะ อะไร ใครด่ามึงทำไมเหรอ ไม่ อ้าวนี่ ฮะเหมือนกันใครด่ามึง ก็ไม่ไงก็เมื่อกี้หนูยืนอยู่คนเดียวไง

ดูสิคะทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
เปิดบ้านออกมาด่ากราดแบบนี้ค่ะ

แล้วก็ท้าทายกันเนี่ยเนี่ยยกเก้าอี้แบบ

ป้าแดงแล้วก็พูดจากันหยาบด้วยอะ

บ้านนี้ก็จะเอาหมามากัดฉันหรือยังไงเนี่ย

นี่คือป้าแดงและลูกสาว
โอ้โหเพื่อนบ้านเขาบอกแบบนี้นะคะ
เขารวบรวมคลิปกันได้หลายคลิปมากนะคะ
รวบรวมกันได้หลายคลิปมากแล้วก็ส่งให้ทีมข่าวของเรา

บอกว่าอยากจะให้ทีมข่าวตามเรื่องนี้ให้หน่อย
คือคลิปแต่ละคลิปเนี่ยโดยเฉพาะคลิปที่เพื่อนบ้านที่อยู่ตรงกันข้ามบ้านป้าแดงส่งให้ทีมข่าว
เขาบอกว่าตอนนี้ประกาศขายบ้านแล้วนะ

ขายอย่างเดียวไม่พอย้ายออกไปเลยขายได้ไม่ได้ไม่รู้ขอออกไปก่อนไม่กล้าอยู่

ออกไปก่อนดีกว่าเพราะว่าป้าแดงกับลูกเนี่ยโอ้ โหมัน มีเรื่อง ด้วยบ่อย มากเลยอะอุ้ยเขา ฉีดน้ำใส่รถเราด้วย อะ
แจ้งความแล้วนะคะสพปากเกร็ดนะคะแต่มันไม่คืบเขาก็กลัวไม่ปลอดภัย
ประกาศขายแล้วย้ายออกไปเลยขายได้เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ไม่อยู่แล้ว
ทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะอันนี้ใบแจ้งความเห็นไหมเขายืนยันว่าเขาแจ้งความดำเนินคดีสภ.ปากเกร็ด
คือเพื่อนบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าป้าแดงแกไล่ด่าทุกบ้านแบบไม่มีเหตุผล
ใช่เพื่อนบ้านเขางงมากว่าป้าแดงเป็นอะไรอะ แล้วไม่ได้โดนแค่บ้านเดียวบ้านตรงข้ามบ้านข้างๆคือทุกคนโดนหมดทุกคนก็เลยแบบโอ้โห นี่ เราเนี่ยฮะมันไม่ ไหวแล้วเขาก็รวบรวมคลิปส่งกันมาว่าแบบดูสิ ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งนางสาวธิดาพรอายุ
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าก็ในคลิปมันก็ชัดแล้วนะป้าแดงเนี่ยก็ยอมรับนะว่าด่ากราดคนอื่นไปทั่วป้าแดงด่าทุกวันนะคุณผู้ชมแล้วก็ชอบไปยั่วยุตามที่เห็นในคลิปเลยแล้วมันก็มีคลิปที่มีชายชะกันพวกของป้าแดงอ่ะมาหาเรื่องเขาด้วยแต่เจ้าของบ้านอ่ะถ่ายเอาไว้ไม่ทันมีชายชะกันมาด้วย
ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เขาเป็นพยานให้กันและกันได้ทุกคน เพราะเขาทนกันไม่ไหวเสียสุขภาพจิตมาก ย้ายกันออกไปแล้วอะไม่อยากอยู่อะค่ะไม่มีใครอยากจะมีเรื่องกับป้าแกด้วยลองฟังเสียงเพื่อนบ้านนะคะ นี่อย่างคลิปนี้เห็นไหมเนี่ย
จากที่เมย์เล่าให้ฟังก็คือแทบจะทุกครั้งที่อยู่หน้าบ้านเอางี้ว่าเรามีชีวิตอยู่หน้าบ้านไม่ได้ถ้าเขาอยู่เอางี้ดีกว่ามันอึดอัดแล้วเขาอยู่บ้านกับลูกสองคนแม่เขาก็ไม่ค่อยได้กลับแล้วบ้านเขาไม่มีผู้ชาย อยู่กันแค่นั้นเขาอยู่กับลูกเล็กประมาณขวบสามสี่ขวบเท่านั้นเอง เราต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาไม่รู้วันวันดีคืนดีค่ะเขาจะเอาใครมาทำร้ายหรือเปล่า นี่ค่ะเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าไม่กล้ายืนหน้าบ้านตัวเองอะ ไม่กล้ายืน อืม
เพราะกลัวถูกป้าแดงด่า เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าไม่ใช่แค่บ้านตรงกันข้ามหรือบ้านข้างๆหรือคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านป้าแดงนะ บ้านคนละซอยกับป้าแดงอะ ครับ
ป้าแดงยังตามไปด่าเลยอะ แล้วก็โอ้โหด่าลามปามไปถึงแม่ไปถึงอะไรเขาก็แจ้งความกันหมด คือตำรวจสอนอปากเกร็ดเนี่ยค่ะเขาก็รับเรื่องแล้วก็เคยลงมาเคลียร์ปัญหาแล้วแหละแต่ป้าแดงไม่สลดไม่สลดเลย ครับ
อ่าคุยกันไหมมาครับ
แล้วตกลงจะไปโรงพักเมื่อไหร่ล่ะ ก็จะให้คุยที่โรงพักไง กูจะคุยที่โรงพักไง กูจะกูจะเอาตัวตรงนี้อะทำไม กูจะคุยตรงนี้ กูจะคุยตรงนี้ มึงมีอะไรจะคุยกับกู เออมึงมีเรื่องคุยกูคุยกูดิตำรวจบอกให้เคลียร์มึงมาเคลียร์ ก็ไปคุยกับตำรวจสิ

เนี่ยดูสิคะ คือนี่อันนี้เป็นข้างบ้านเป็นกล้องของข้างบ้าน
ที่บอกเอากางเกงในไปสลัดเห็นไหม คือเมื่อวานเนี้ยป้าแกบอกกับเราบอกว่า
ก็ป้าเนี่ยกางเกงในมันกางเกงชั้นในมันคันอะ
ป้าก็ต้องตากแดดไว้นานหน่อย แล้วไปสลัดหน้าบ้านคนอื่นเขาทำไมอะป้า
ก็สาดหน้าบ้านตัวเองไหม สาดนงสาดน้ำแกบอกว่าเอ้า
ก็มันเป็นที่ส่วนกลางสาธารณะป้าก็กวาดเศษผงกวาดน้ำอะไรของป้า
มันไม่ได้ไปกวาดเข้าบ้านใครนี่ เนี่ย แล้วเหรอ ก็ไป กวาดมันเข้าบ้านคนอื่นไง
แล้ว มันกระเด็นไปบ้านคนอื่นเขาหมดเลยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยบ้านหลังนี้นะเขามีกล้องที่เขาแล้วเขาจะถ่ายตอนช่วงเช้าเช้าเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามีคลิปเนี่ยเวลาเช้าแกจะมายืนแกว่งแขนของแกอยู่
ค่ะ แกจะมายืนแกว่งแขน แล้วเวลาเขาเอารถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อไปทำงาน
แกก็จะด่า ใช่คือเนี่ยหลายอย่างเลยทีเนี้ยครับ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงเพื่อนบ้านอีกนิดนึงเธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้ว
อยากให้ไทยรัฐทีวีตีแผ่พฤติกรรมของป้าแดงหน่อย
อันนี้เวลาเช้าเช้าออกจากบ้านจะไปทำงาน ใช่เพราะพฤติกรรมแต่ละอย่างเนี่ย
จะเจอแกมาแกว่งแขน แล้วแกชอบไม่ทำอะไรที่บ้านตัวเองไง
ชอบมาทำไปยืนอยู่หน้าบ้านคนอื่นเห็นไหมกวาดขยะใส่หน้าบ้านคนอื่น
ลัดกางเกงในหน้าบ้านคนอื่นมายืนแกว่งแขนอยู่กลางถนนในหมู่บ้าน
อย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณป้าคนนี้อะเพื่อนบ้านฟังเสียงดูค่ะ
ก็ไปขายของที่ตลาดจะขายทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วเป็นปกติเนอะ
ก็ยืนคุยกับเพื่อนอยู่หันหลังอยู่เรามีความรู้สึกมีอะไรมากระแทก
แต่เราก็คิดว่าเพื่อนมาเล่นแล้วก็หันไปก็เจอเขาก็ชี้หน้าด่าเรา
ก็ด่าพอตั้งสติได้ก็เลยเอามือถือบันทึกเขาไว้
เพื่อนก็ช่วยกันกันเพราะรู้ว่ามันไม่ได้มาดีแล้ว
ก่อนที่เขาจะมาตบเขาเคยมาแล้วที่ตลาดเหมือนเขามาเซอร์
ดูเราดีกว่าว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วรอบนึงมาเดินจับของเรานู่นนี่นั่นมาพูดแขวะเราแล้วก็เออไม่เป็นไร ไม่ได้
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกอะค่ะว่าป้าแดงก็ชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ที่เรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวาน

ไม่จริงเลยนะสิ่งที่เพื่อนบ้านมาร้องเรียนเนี่ยไม่จริง

ทั้งเรื่องของการตักน้ำผสมขี้หมาไปสาดหน้าบ้านเพื่อนบ้านไม่จริง
ฟังเสียงป้าแดงดูนิดนึงค่ะ
น้องค่ะไม่ได้แค่เคล็ดหรอกเพราะพี่ใส่กุญเกงน่ะแล้วพี่จะต้องไปตากแดด
พี่จะต้องไปตากแดดพี่พี่ไม่แคร์หรอกเขาจะเกลียดหรือเขาจะไม่ชอบพี่
พี่ก็ไม่สนเพราะพี่อยู่บ้านพี่
พี่ไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องว่าเออคุณต้องมารักฉันคุณต้องมาเข้าใจฉันนะ
ฉันไม่สามารถนะคุณจะเกลียดฉันยังไงฉันไม่ว่าหรอก
ฉันไม่สนใจฉันก็ทำตามที่ฉันเคยทำ
นี่คือลีลาการตอบคำถามของป้าแดงค่ะครับ
ลีลาการชี้แจงของป้าแดงนะคะ
ก็พยายามจะปฏิเสธบอกตากกางเกงในก็ตากมาเป็นสิบสิบปีแล้วอะไรแบบนี้
แกบอกแกตากเสาไฟฟ้าก็มันเป็นที่เสาไฟฟ้าไงอย่างเงี้ย
ยิ่งเสาไฟฟ้ายิ่งไปตากไม่ได้
สิ่งสำคัญที่สุดของคนในชุมชนแถวนี้ที่อยู่ใกล้บ้านแกเนี่ย

คือแกไปไล่ด่าหรือว่ามีปัญหากับบ้านต่างเนี่ย

คือพอเพื่อนบ้านเขาก็ส่งคลิปมาให้เรื่อย
คุณผู้ชมก็ค่อยไล่เลียงดูไปเรื่อยเนาะ
เพื่อนบ้านบอกว่ามันคล้ายกับป้าแดงแกล้งอะ เหมือนกับแกล้งเพื่อนบ้านกวนหรืออะไรยังไงอะเหมือนเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆเพื่อนบ้านบอกว่าอะอย่างเรื่องกางเกงใน
เหมือนกับจะเห็นว่าป้าแดงพยายามจะแกว่งกางเกงในสลัดกางเกงใน
แล้วก็เหมือนกับตะโกนถามใส่กล้องเขาด้วย
แล้วก็เหมือนกับว่าพูดอะไรแบบดมกางเกงในไปก่อนแล้วกันอะไรประมาณอย่างนี้
เหมือนกับจะมีลีลาในการแกล้งเพื่อนบ้านหรือเปล่า
อันนี้เพื่อนบ้านเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะ
เหมือนตั้งใจจะแกล้งอะครับส่วนที่ป้าแดงแบบตักน้ำผสมขี้หมา
ไปสาดหน้าบ้านเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้
ไปออกกำลังกายหน้าบ้านเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้ที่เราให้ดูคลิปไปเนี่ย
เพื่อนบ้านเขาบอกว่ามันไม่มีเหตุผลที่ป้าแดงจะมาทำแบบนี้

ถามป้าแดงว่าเหตุผลที่ป้าแดงทำมันคืออะไร
ทำทำไมครับแล้วไปด่าคนแบบไม่มีเหตุผลนะด่าทำไม
อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนบ้านเขาอัดอั้นตันใจ
คือมันไม่ใช่ว่าทะเลาะกันเนอะ
ไม่ใช่ว่าทะเลาะกับเพื่อนบ้านเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
แต่อยู่ดีป้าแดงก็ไปทำพฤติกรรมแปลกแบบนี้ใส่เพื่อนบ้านเขาอะ

ทีมข่าวของเรามีคลิปที่ป้าแดงไปตบหน้าป้ามณีแม่ยาย
ของคุณสมบัติที่ร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอะค่ะ ครับ
คือในคลิปคุณผู้ชมป้าแดงชี้หน้าด่าป้ามณีอยู่สักพักหนึ่งเลยนะ
หน้าประตูห้างแถวแจ้งวัฒนะ

คือเหมือนกับว่าป้าแดงกับลูกเนี่ยก็จะทำอะไรคู่ขนานคู่กันไปเรื่อย
คือถ้าแกไปไหนลูกแกจะคอยยืนถ่ายคลิป แล้วลูกแกก็จะช่วยถ่ายคลิปไม่ห้ามไง ลูกไม่ นี่นี่ประตูหน้า
ห้ามไงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเนี่ยยืนด่าเขาก่อน อ่าเจอเพื่อนบ้านที่หน้าห้าง แล้วก็เดี๋ยวไปตบเขาจนแว่นกระเด็นอะ เนี่ยแว่นกระเด็นเห็นไหมคะ อุ้ย เฟสชิลได้หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมไปเลย
คือเอาจริงคุณผู้ชม ไปเจอเพื่อนบ้านที่ห้าง
ก็ไปด่าเขา ไม่ใช่แค่มีปัญหากับบ้านในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคือไปเจอที่ไหนก็ไปด่าเขา คลิปเนี้ยค่ะ อืม ครับ
คุณสุชาดาทีมข่าวของเราเปิดให้คุณศักดิ์ชัยอายุสี่สิบเอ็ด
ลูกชายของป้ามณีที่โดนทำร้ายดู
คุณผู้ชมเชื่อไหมลูกชายน้ำตาคลอเลยนะ ครับ บอกว่าอ้าว
ขนาดไม่เห็นคลิปก็รู้สึกโกรธแล้วนะอืมแต่พอเห็นคลิปว่าโอ้โห
แม่โดนแบบนี้แม่ยกมือไหว้แล้วอะป้าแดงยังตบหน้า
ลูกบอกไม่ได้อะ ไม่ได้แล้วอะทำไมต้องทำแม่เขาด้วยอะ
แค่ด่ายังพอทนนะยังพอเออเออช่างมันผ่านไป
แต่เนี่ยมาตบหน้าแม่แม่ยกมือไหว้ก็แบบตบหน้าแม่แว่นกระเด็นอย่าง
ไม่ไหวส่วนที่ป้าแดงออกมาปฏิเสธเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามันไม่ใช่อะยังไงเขาก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะ
วันนี้เขาก็มีคลิปมายืนยันกับทีมข่าวของเรา อันนี้ค่ะ
ลูกชายป้ามณีบอกว่าคือเอาจริงจริงสิ่งที่ป้าแดงทำเนี่ย
มันก็มีคนเห็นเหตุการณ์แล้วมันก็มีคลิปจากกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
ดังนั้นป้าแดงจะปฏิเสธมันคงปฏิเสธไม่ได้อะ
ฟังเสียงลูกชายป้ามณีที่โดนทำร้ายนะคะ
ทีมรู้สึกเพื่อนผมหรือใครเนี่ยยึดมาได้หมวกกันน็อก
ก็ไม่ได้เฟี่ยงกลับนะกิ้งกลับไปให้เขา
ใช่ครับคือไม่ได้มีแบบพฤติกรรมที่ผมจะก้าวราวหรืออะไรเลย
ผมแค่จะสอบถามแม่ผมยกมือไหว้สองครั้งในคลิป
แต่ที่ที่เห็นในคลิปคือเรากิ้งคืนเข้าไป
พอเขาฟาดมาทางเรายึดได้ก็มันจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บ

คือไอ้คลิปที่หน้าห้างเนี่ยป้าแดงแกอ้างว่า
แม่ยายของคุณสมบัติเนี่ยมายกเท้าใส่ก่อน
ใช่ไหมฮะแต่ว่าทางคุณสมบัติก็มองว่าเอ้า
มันจะอะไรยังไงก็แล้วแต่แล้วคุณมาตบได้ยังไง

พอไปเจอกันที่หมู่บ้านเนี่ยถืออะไรเมื่อวานป้าแดงบอกกับเราว่า
เนี่ยฟังฝั่งฉันบ้างในคลิปเนี่ย
ฝั่งเขาก็มีโชว์ชายชะกงชายชะกันมาเยอะแยะ

ชายชะกันเนี่ยมันไม่ได้ชายชะกันที่ไหน
มันก็คือญาติญาติคือเพื่อนเพื่อนบ้านทั้งนั้น

แล้วแกถือมีดของแกเองนะป้าแดง ใช่
ไอ้หมวกกันน็อกที่แกบอกว่าแกถูกฟาดน่ะ

แล้วพอมันหลุดออกมาเขาก็โยนคืนไปให้อะไรอย่างนี้

มีดมีหมกอะไรเนี่ย เป็นคนที่ดีทำไมไม่ห้าม อ่าทำไมอะทำเป็นหลักฐาน เป็นหลักฐานอันนี้ไงหลักฐานให้แม่
คนอื่นไง ส่งให้ตำรวจไหมตอนที่แม่ตบ ต้องส่งสิ ส่งสิ อืมต้องส่ง เห็นหมวกกันน็อกไหมฮะนี่คุณ

เอง ใช่ค่ะด้วยความที่มันมีหลายคลิปอะค่ะคุณผู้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
ทุกคนก็บอกก็ไม่ได้ไปทำอะไร ใช่ค่ะคุณผู้ชมคือมันเป็นเรื่องต่อเนื่องที่เรานำเสนอมาเมื่อวานแล้ววันนี้เราก็ได้คลิปเพิ่มขึ้นวันนี้เราก็เลยขอไปคุยกับ ป้าแดงอีกรอบหนึ่งได้ไหม เนี่ย อ๋อ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยว นี่ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ นี่แกที่แกบอกว่าถูกหมวกกันน็อกฟาด แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกก็แกนั่นแหละแกเขวี้ยงเข้ามาก็เลยจับโยนคืนไป ค่ะ แล้วมันเป็นหมวกกันน็อกของทางฝั่งแกไงทางฝั่งป้าแดงแกเองทีเนี้ยจะไปคุยกับป้าแดงอีกรอบ วันนี้ จะขอคุยอีกรอบเมื่อวาน อืม ครับ
ป้าแดงปฏิเสธวันนี้คลิปมันเยอะขนาดเนี้ยป้าแดงจะปฏิเสธอีกไหมนี่คือภาพวันนี้เลย คุณสุชาดาทีมข่าวของเรา ครับ
ไปที่บ้านป้าแดง ป้าแดงไม่อยู่ ประตูปิดล็อกเลย โทรศัพท์ไปหาลูกสาว วันนี้ไม่อยู่นะฮะ ครับ
ก็ไม่รับสายอืมตรวจสอบอุปกรณ์ของป้าแดงที่ชาวบ้านบอกว่ามันคืออาวุธสงครามอารมณ์อ่า
กระบวยถังน้ำผสมขี้หมาอะไรทั้งหลายแหลกกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยกระบวยกับถังน้ำผสมขี้หมายังอยู่
นี่กระบวยที่แกตักน้ำอะนะครับกางเกงในไม่อยู่ กางเกงในที่ไปสลัดอยู่หน้าบ้านคนอื่นเนี่ยวันนี้หายไปละ
งสัยคงเก็บเข้าบ้านไปแล้ว ใช่เก็บเข้าบ้านไปแล้ว ถังน้ำ ปกติจะตากตรงเสาไฟ ตัวนี้ถังน้ำ
ไม่รู้อันนี้ขี้หมายังเหลือหรือเปล่าเห็นแค่ถัง คือชาวบ้านเขาบอกว่าขี้หมานะเรา
เราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างแต่มันดำดำอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวป้าไม่อยู่
ก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้ป้าเขาจะตอบยังไงเขาก็เนี่ยมีแค่คำตอบของเมื่อวาน
ให้คุณผู้ชมฟังไปอีกรอบนึงครับทีนี้ค่ะตำรวจสอนอทุ่งสองห้องบอกว่า
คือยังไม่ได้เรียกสอบทั้งสองฝ่ายนะคะยังไม่ได้คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะก็เลยต้องฝากคุณตำรวจด้วยนะคะ
สพปากเกร็ดด้วยนะคะก็ที่รับเรื่องรับแจ้งความไปก่อนหน้านี้
ช่วยดำเนินการหน่อยจะดำเนินการต่อยังไงก็ว่ากันไป
จะเรียกมาตักเตือนจะเรียกมาทำข้อตกลงหรืออะไรก็ต้องทำอะ
อะไรสักอย่างต้องทำจะปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้
เพื่อนบ้านบอกไม่ไหวจริงจริง อ่าถ้าป้าแดงอยากจะพูดคุยหรือว่าชี้แจง
อธิบายอะไรเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวของเราได้นะฮะ ใช่ค่ะ
ลูกสาวป้าแดงก็มีเบอร์ของคุณสุชาดาอยู่แล้วโทรมาบอกก็ได้
แต่วันนี้เธอไม่รับสาย นะเพราะว่าจุดสำคัญที่สุดก็คือเพื่อนบ้านอยากจะรู้
เป็นสาเหตุหลักเลยก็คือว่ามันเกิดจากอะไรป้าแดง
เพื่อนบ้านบอกว่าฉันไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับป้าเลยนะป้ามาทำแบบนี้กับฉันทำไม
แล้วพูดตรงก็คือมันเป็นลักษณะอยู่กันแบบเป็นหมู่บ้านชุมชนที่เป็นทาวน์ฮาวส์ใช่ไหมมันบ้าน
คือกำแพงบ้านติดกันเลยอะนะมันปฏิเสธการที่จะเจอเจอกันไม่ได้อะ
จริงค่ะ เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใช่ไหมฮะ
หรือป้าแดงมีเหตุผลอะไรก็บอกเพื่อนบ้านเขาสิใช่ไหมเออเราไม่พอใจตรงนั้น
อึดอัดตรงนี้จะได้ช่วยกันแก้ปัญหาเพราะว่ายังไงต้องอยู่ร่วมกัน